ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
มีเหตุเพลิงไหม้เหตุการณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรม
เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดศพ
เหตุไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ที่นครปฐมนะฮะ
เหตุการณ์นี้ผ่านมา ยี่สิบแปด ปีแล้วภาพสลดในวันนั้นหลายคนยังจำได้นะครับ

คม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เกิดโศกนาฏกรรมเพลิงโหมไหม้เผาวอดโรงงานผลิตตุ๊กตาและของเล่นเด็กส่งออก
บริษัทเคเดอร์อินดัสเทรียลไทยแลนด์จำกัด
ตั้งอยู่พุทธมนตรสายสี่ตำบลกระทุ่มล้ม
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้ต้องสังเวยชีวิตหนึ่งร้อยแปดสิบแปดศพ
บาดเจ็บ สี่ร้อยหกสิบเก้า ราย
ที่เกิดเหตุเป็นโรงงานขนาดใหญ่
มีอาคารสี่หลังสูงห้าชั้น
อีกไม่ถึงชั่วโมงพนักงานกว่า สองพัน คน
จะเลิกงานได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว
จู่ไฟลุกไหม้ขึ้นจากชั้นล่างของอาคารหลังหนึ่ง

เนื่องจากภายในโรงงานมีผ้าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ทำให้คนงานวิ่งหนีตายกันอ้นละหมาน
ขณะที่คนงานชั้นบนไม่รู้เรื่อง

และเสียงจากเย็บผ้ากรบเสียงภายนอก
จึงหนีช้ากว่าคนข้างล่าง
เราเห็นภาพของของโรงงานที่ไฟมันไหม้อยู่ในโรงงานนะแต่ว่าคนเนี่ยกระโดดลงมาหน้าโรงงานนะครับ
คือเลี้ยวเข้าไปมันก็เจออุ้ยมีทั้งลงมาแล้วตายแล้วลงมานิ่งแล้วกำลังจะกระโดดอีกเยอะเลย
เราพยายามบอกเขาว่าอย่าโดดอย่าโดดเขาก็โดดลงมาเพราะว่าไฟมันลุก
ช่วงเวลาที่เลวร้ายเกิดขึ้นหลังจากไฟลุกโหมไหม้เพียง สิบห้า นาที อาคารก็พังถล่มลงมาทั้งหลัง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ในจำนวนนี้กลายเป็นผู้พิการ และมีเด็กอีกหลายคนต้องกำพร้า
หลายครอบครัวลำบากจากการขาดเสาหลักของคนในครอบครัว
จากการสอบสวนพบว่าต้นเพลิงเกิดจากพนักงานคนหนึ่งสูบบุหรี่ในโรงงานแล้วทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้นที่เกลื่อนไปด้วยเศษวัสดุที่ใช้ผลิตตุ๊กตาไม่เพียงเท่านั้น
ยังพบว่าโรงงานไม่ได้มาตรฐานทั้งยังไม่มีสัญญาณเตือนภัยไม่มีบันไดหนีไฟประตูทางออกฉุกเฉินก็แคบ
และมีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนของพนักงานรวมทั้งไม่มีการซ้อมหนีไฟให้กับพนักงาน
โดยเฉพาะโครงสร้างของอาคารที่ไม่ได้มาตรฐานเป็นโครงเหล็กสำเร็จรูปไม่ทนไฟเมื่อถูกความร้อนจึงอ่อนตัวรับน้ำหนักไม่ไหวและพังถล่มลงมา
มีเจ้าหน้าที่ของเราคนหนึ่งอะขึ้นไปอยู่บนซากเป็นเหมือนกับเป็นปูนเศษปูนที่มันพังถล่มลงมาเป็นเหมือน ปูนแตกเป็นโครงเหล็กเป็นปูนแตกขึ้นไปอยู่บนนั้นนะครับแล้วก็ ไปยืนอยู่แล้วมันเด้งเขาก็ลองขุดดูเพราะว่าไม่เจอคนเลยอะ
พอไปขุดดูก็เจอศพแรกก็เจอแขนเอ้าเจอศพตอนนี้ก็ขออุปกรณ์มาช่วยขุดก็ขุดไปเรื่อยๆก็เจอ วันนั้นคือพูดง่ายผู้เสียชีวิตน่าจะทั้งหมดอยู่ตรงนั้นเลย
ขณะที่หนึ่งในผู้รอดชีวิตให้การว่าเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เจ้าของโรงงานเกรงว่าคนงานจะฉวยโอกาสหยิบตุ๊กตาติดมือวิ่งหนีไฟออกไป
จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแต่ละชั้นปิดประตูโรงงานเอาไว้
หลังเกิดเหตุตำรวจจับกลุ่มช่างตัดเย็บคนหนึ่งที่ทำงานในอาคารหนึ่ง
เขายอมรับว่าสูบบุหรี่จริงแต่อ้างว่าต้นเพลิงไม่ได้อยู่ในห้องเก็บของ
แต่เกิดจากแผงวงจรควบคุมไฟฟ้าที่อยู่ใกล้กับห้องเก็บของ
เขาถูกแจ้งข้อหากระทำการให้เกิดเหตุเพลิงไหม้โดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
สารพิพากษาจำคุกแปดปีหกเดือนแต่เขาเสียชีวิตระหว่างต่อสู้คดี
ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อตรวจสอบย้อนหลังพบว่า
โรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาแล้วถึงสามครั้ง
แต่ละครั้งห่างกันประมาณสองปีและจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
ทำให้วันที่ สิบ พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ
แม้เหตุการณ์นี้จะผ่านมานานกว่า ยี่สิบแปด ปี แต่ยังอยู่ในความทรงจำของใครอีกหลายคน